การตุรกีออกมาระบุนะครับว่าตำรวจของตุรกีนั้นเคยจับกลุ่มนายบาฮิมเอลบาคราอุย
เมื่อเดือนมิถุนายนของปีที่ผ่านมา
ซึ่งขณะนั้นทางการเบลเยี่ยมก็ทราบดีว่า
บุคคลรายนี้เดินทางเข้าประเทศแต่กลับเพิกเฉย
และไม่ให้ความสำคัญกับผู้ก่อการร้ายรายนี้ครับ
ในวันนี้ทางการตุรกีเปิดเผยว่าตำรวจตุรกีเคยจับตัวนายบราฮิมได้ที่บริเวณพรมแดนที่ติดกับซีเรีย
จากนั้นได้ในประเทศไปยังประเทศเนเทอร์แลนด์เมื่อเดือนกรกฎาคมปีเดียวกัน

แล้วจากนั้นมีรายงานว่าเขาได้เดินทางไปยังเบลเยี่ยม
รัฐบาลตุรกีได้รายงานไปถึงสถานทูตของเบลเยี่ยมในกรุงอังการาเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมปีที่แล้ว
ซึ่งขณะนั้นทางการเบลเยี่ยมได้รับคำเตือนแล้วว่า
ชายผู้นี้เป็นนักรบก่อการร้ายต่างชาติ
แต่กลับไม่มีการติดตามเรื่องแต่อย่างใดจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
โดยเมื่อวานนี้ตำรวจเบลเยี่ยมได้มีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดที่สนามบินในกรุงบรัสเซล
และพบกลุ่มชายต้องสงสัยสามคน
ล่าสุดอายการของเบลเยี่ยมก็สามารถระบุชื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายได้ว่า
ซึ่งเป็นสองพี่น้องที่แยกกันก่อเหตุระเบิดในสองจุด
โดยนายบราฮิมนั้นเป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุระเบิดที่สนามบิน
ทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด คน
ซึ่งนายบราฮิมก็คือชายสวมเสื้อดำคนกลาง
ตามที่ปรากฏในภาพของกล้องวงจรปิดที่ปรากฏไปแล้วนะครับ
ส่วนนายคาริสแยกตัวไปก่อเหตุระเบิดที่รถไฟฟ้าใต้ดิน
ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบ คน
อายการระบุว่าอีกสองคนที่ร่วมกันก่อเหตุนั้น

แต่รายงานก็ไม่ได้รับการยืนยันว่า

คือชายสวมเสื้อดำคนทางซ้าย
ตามที่ปรากฏในภาพวงจรปิด
คือนายบาจิมลาชาราอุย

ส่วนอีกคนนึงเป็นชายที่สวมแจ็คเก็ตสีขาวในภาพ

และตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งระดมกำลังออกค้นหา

ซึ่งเป็นที่ที่ตำรวจนั้นบุกยึดปืนรายหนึ่ง
เป็นการบุกไปยิงมือปืนรายหนึ่งเสียชีวิต

นำไปสู่การจับกลุ่มได้สำเร็จเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับ